สำหรับกิจกรรม หก ประเภทนะคะที่สบคออกมาแถลงว่ามีการผ่อนปรน
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะบางจังหวัดอาจจะมีการแตกต่างกันไป
แต่ว่าหกประเภทนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานคำว่าแตกต่างกันไปได้
แตกต่างในกรณีที่เข้มงวดมากขึ้นเท่านั้นถ้าจะอ่อนลงกว่านี้
เบาลงกว่านี้ไม่ได้นะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ตรวจสอบพร้อมกันกิจกรรมแรกค่ะตลาดสดตลาดนัด
ตลาดน้ำตลาดชุมชนถนนคนเดินรวมร้านขายเสื้อผ้า
แผงลอยต่างด้วยนะคะหลายคนดีใจนะคะ
ที่จะได้กลับมาขายของนะคะส่วนกลุ่มร้านอาหาร
แก่ร้านที่อยู่นอกห้างสรรพสินค้าต้องเป็นร้านที่เปิดติดกันไม่เกินสองคูหา
ไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องดื่มขนมหวานไอศกรีมร้านอาหารริมทาง
เข็นหาบเร่อันนี้กลับมาขายได้หมดนะคะ
กิจกรรมที่สามกลุ่มกลุ่มกิจการค้าปลีกค้าส่งได้แก่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อันนี้เปิดประจำอยู่แล้วร้านสะดวกซื้อก็เปิดประจำอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ ห้ามเปิดจุดที่นั่งรับประทานอาหารได้
ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าบางร้านสะดวกซื้อเขามีบริเวณให้นั่งรับประทานได้
ตอนนี้กลับมาเปิดเปิดได้นะคะนั่งได้ยืนได้รับประทานได้ภายในร้าน
เร่รถวิ่งขายสินค้าอุปโภคบริโภคร้านค้าปลีกขนาดย่อม
ร้านค้าปลีกชุมชนและร้านค้าปลีกธุรกิจโทรคมนาคมต่าง
ก็คือร้านมือถือค่ะ ส่วนกลุ่มที่สี่ที่ผ่อนปรน
กลุ่มกีฬาสันทนาการนะคะได้แก่กิจกรรมในสวนสาธารณะ
การเดินการวิ่งการรำไทเก๊ก สนามกีฬากลางแจ้ง
ซึ่งต้องออกกำลังกายแบบเล่นไม่เป็นทีมและไม่มีการแข่งขัน
ก็คือลักษณะเล่นห่างกันแบบนี้หรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้
เทนนิสยิงปืนยิงธนูจักรยานกอล์ฟและสนามซ้อมต่าง
สนามไดกอล์ฟต้องซ้อมคนเดียวอันนี้เล่นได้นะคะ ส่วนกิจกรรมที่ห้า
ร้านตัดผมแต่ย้ำว่าเหมือนเดิมนะคะ ให้บริการได้เฉพาะ
ตัดสะใดเท่านั้นและต้องปิดทำความสะอาดร้าน
เป็นระยะรวมถึงเก็บข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ
ทุกคนด้วยและกิจกรรมสุดท้ายร้านตัดขนสัตว์ร้านรับเลี้ยงฝากสัตว์
อันนี้ก็จะต้องติดตาม เกี่ยวกับเรื่องของประวัติผู้ที่เอาสัตว์เลี้ยงมาฝากด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์ล่ะคำสั่งห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล
รัฐบาลยังคงตรึงคำสั่งห้ามออกไปอีกหนึ่งเดือนนะคะก็คือไปจนถึงสามสิบเอ็ด
พฤษภาคมหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงฟังเสียงโฆษกสบคหน่อยค่ะ
ถ้ามีตัวเลขของการ คงที่ของการติดเชื้อ
ไปเรื่อยๆแสดงถึงท่านให้ความร่วมมืออย่างดี
ท่านรู้วิธีการจัดการตัวเอง จัดการกิจการ จัดการกิจกรรมต่างๆได้ดี
เราก็จะสามารถเลื่อนลำดับขึ้นไปในกิจการและกิจกรรมที่มีความผ่อนคลายมากขึ้นได้กว่านี้
แต่ถ้าใน สิบสี่ วันนี้ ตัวเลขที่ผมต้องมารายงานสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังทุกวันนี้
มันเพิ่มขึ้นเป็นสองหลัก เพิ่มขึ้นเป็นสามหลัก
ท่านจึงยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าพวกเราคงจะต้องมาร่วมกันคิด
แล้วต้องถอยหลังกลับมาในความตรึงหรือในความตึงของชุด กิจการหรือกิจกรรมต่างๆเหล่านี้
ส่วนใครที่เป็นผู้ประกอบการนะคะก็อยากจะรับทราบเกณฑ์ว่า
ถ้าดิฉันจะกลับมาเปิดร้านอีกสักครั้งเดี๋ยวจะต้องมีเกณฑ์อะไรบ้าง

นายกลินสารสินประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ย้ำถึงวิธีการปฏิบัติสำหรับร้านขายอาหารนอกร้าน
ขณะที่ไม่เกินสองคูหานั่งรับประทานอาหารได้
แต่ต้องจัดที่นั่งห่างกันอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ส่วนประเภทชาบูปกติแล้วนะคะร้านอาหารชาบูต่าง
เป็นสถานที่นัดรวมกลุ่มเพื่อนฝูงและครอบครัว
รับประทานอาหารกันไปคุยกันไป
อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะคือเปิดได้แต่รับประทานลักษณะเป็นกลุ่มไม่ได้
คือหนึ่งหม้อเนี่ยรับประทานได้หนึ่งคนหมูกระทะเหมือนกันนะคะ
หนึ่งกระทะรับประทานได้หนึ่งคนและต้องนั่งห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร
เพื่อความปลอดภัยด้วยร้านปิ้งย่างหมูกระทะในหลายพื้นที่นะคะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามถึงการเตรียมความพร้อมการปรับตัว
บางร้านบอกว่าตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมเป็นต้นไป
ก็คือวันแรกที่เปิดเนี่ยเตรียมเปิดนั่งทานในส่วนที่ไม่ติดแอร์
และเป็นแบบที่ปรุงสุกสำหรับพร้อมทานหรือคนขายย่างให้สำเร็จ
บริการลักษณะนี้ก็มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก็คือย่างให้แล้วคุณมีหน้าที่ไปรับประทานอาหารอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
โทรสั่งกลับไปรับประทานอาหารที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ
อ้าวผู้รับบริการก็ต้องปรับตัวผู้ประกอบกิจการก็ต้องปรับตัวนะคะ
ชาบูหนึ่งหม้อต่อหนึ่งคนถ้าไปสี่คนก็ต้องสี่หม้อ
หลายคนบอกไม่ไปไม่ไปหรอกสั่งมาทานที่บ้านดีกว่า
ง่ายกว่าสะดวกกว่านะคะแล้วก็ต้องไม่ไปเสี่ยงโรคด้วย